ประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับมีชาวบ้านในพื้นที่โคราชเขาร้องผ่านสื่อ
ร้องผ่านไทยรัฐทีวีมาบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมมีกำนันคนหนึ่งเนี่ย
เหมือนเป็นผู้มีอิทธิพลเลยทำอะไรไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
พี่มิ้วก็เล่าข่าวนี้ไปถูกไหมฮะ ชาวบ้านบอกว่าโดนตบหน้า ใช่ใช่
โดนยึดรถมอเตอร์ไซค์ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
และวันนี้ที่ต้องเอามาเล่าเพราะชาวบ้านบอกว่าเรื่องยังเงียบอยู่เลยครับ
เฮ็ดมันหยัง เจ้าเฮ็ดมันหยังเจ้าจะ คอยบอกว่าเจ้าเว้าดีๆเจ้าจะมาหาเฮ็ดมัน ไหนท้ายรถ จะไม่ไปยังไปบน เอาจำเอาดูเห็นไปไงดู แต่ว่าเอ้ย ไปไปเจ้าไปบ้านไหนแล้วเจ้าเจ้าสิหาเลี้ยงจนไหนเด้อเนี่ยบ่ดีเด้อ
บ่ดีบ่ดี จะไปบ้านเลย เอารถเขาไปแบบนั้นล่ะ เจ้าของเขาบ่อยู่อะ นี่เป็นหลักฐานเด้อเจ้าของเขาบ่อยู่เด้อนี่

เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อ หก กรกฎาคม สองพันห้า
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านนะ
หนึ่งตำบลบึงพลัยอำเภอแก้งสนามนางที่นครราชศรีมาครับ
แล้วก็มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้คลิปนี้คือลูกบ้านโดนกำนันตบ

กำนันคือเสื้อม่วงที่ลูกศรสีแดงชี้นะฮะ
และอีกฝั่งหนึ่งเป็นลูกบ้านอีกคลิปหนึ่ง
จู่ๆกำนันไปเข็นมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านของลูกบ้านเฉยเลย
ได้นำเสนอไปเพราะ ชาวบ้านเขาร้องผ่านสื่อมา ค่ะ
เวลาผ่านไปประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ
พี่มิ้วก็น่าจะยังจำได้ว่าตอนนั้นชาวบ้านเขาไม่สบายใจขนาดไหน
รอบนี้เขาร้องมาอีกเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายกระมวลสุจริต

คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยครับ
ไปคุยทุกฝ่ายเลยไล่คุยกับชาวบ้านก่อน
คุยกับคุณกนกวันอายุ หกสิบ ปี เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเรื่อง สิบสี่ มีนาคม หกหก เนี่ยขายของอยู่ แล้วกำนันให้ลูกชายมารับ พอไปถึงปั๊บกำนันถีบประตูบ้านเธอเลย เข้าไปขนของ
จนหมดเธอก็เลยบอกไปว่า
ถ้าจะขนของไปก็ยิงเลยสิ
ตอนนั้นเธอบอกเห็นกำนันเขาถือปืนมาด้วย

มันขนได้มันก็ไม่มีความหมายดอกมูเนี่ย กูจะไปขนทำไมบ้านกูกูจะไปขนทำไม บ่แม่นเด้

ก็คือแอบถ่ายเอาไว้แบบนี้เป็นหลักฐานว่าเออยิงเลยยิงกูเลย
นี่ฮะหลังจากที่ถูกมาขนของออกจากบ้าน
อกจากนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณธวัชชัย
อายุสี่สิบปีเป็นลูกบ้านนะครับอีกคนหนึ่ง
คนนี้ถูกกำนันมาเข็นมอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านเลย

เขาบอกว่ากำนันเนี่ยยังพาพวกมางัดบ้านเขาซ้ำอีก

แจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบเลยครับ
เพราะกำนันเป็นผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่
อยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
อยากให้กระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลเนี่ย
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ถ้ายังเงียบยังไม่คืบอีก
ชาวบ้านจะรวมตัวกันไปร้องบิ๊กโจ๊กครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรฮะ
หนึ่งผมอยากให้หน่วยงานรัฐอย่างปปงกับสปง.
มาตรวจสอบเงินในบัญชีบ้านหัวบึงทุกอย่าง
กับเงินการเงินของของกำนันกมลนี่ เนี่ย

เขาไม่มีกิจการอะไรสักอย่างแล้วเขาเอาเงินมาแต่ไหนมาปล่อยดอก
กิจการอะไรเขาไม่มีสักอย่างแล้วเขาร่ำรวยผิดปกติ
ที่สำคัญชาวบ้านขายที่ดินแปลงไหนแกซื้อหมด
ที่สำคัญจะจ่ายเงินสดแปลงละสี่ห้าแสน
แล้วผมอยากฝากถึงรองโจ๊กนะครับผมอยากให้รองโจ๊กลงมาดู

ช่วยหน่อยครับเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเหลือเกินครับ

ว่าเอ๊ะทำไมมีเงินร่ำรวยมาจากไหนเนี่ย
ซื้อที่นาชาวบ้านได้หมดเลยที่ดินต่าง
แล้วก็มีปล่อยกู้ด้วยใช่ไหมฮะแล้ว
อยากให้รองโจ๊กแล้วก็คุณอัจฉริยะมาช่วยเหลือหน่อย
ชาวบ้านบอกแบบนี้ทีนี้เราก็ต้องฟังอีกด้านหนึ่งหน่อยครับ
คุณเนติชาวไปคุยกับกำนันกระมวลสุจริตฮะที่ถูกชาวบ้านกล่าวหา
บอกพฤติกรรมเหมือนผู้ทรงอิทธิพลทำตัวระรานชาวบ้าน
วันนี้กำนันหอบหลักฐานต่างเอามาเลยครับเอามาให้ดู
แล้วบอกว่าที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยเอาคุณตรวจสอบได้เลย
ยืนยันว่าผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ฟังกำนันครับ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เรียกไปคุย เขาเขาว่ายังไงบ้าง ก็ก็เขาบอกว่า
แต่ทางผู้ร้อง ฝั่งเขาบอกว่าเราดูมีอิทธิพลมากเลยนะอะไรประมาณนี้เราเราอยากจะสื่อสารกับเขายังไงกับมัน คือคือคือไม่ใช่ว่าอิทธิพลคือเขาไม่อยู่ในกฎกติกาครับ ถ้าไม่เคารพของคนหมู่มาก แล้วคนหมู่น้อยแค่คนสองคน
จะมาสร้างความ ใหญ่กว่าคนในหมู่บ้าน
ตั้งร้อยคนจะเอาคนสามคนมาให้ผมเชื่อฟังผมไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่ปฏิบัติตามกฎที่ผมตกลงกันไว้ไงครับ

กำลังอธิบายแบบนี้ฮะมีแค่สองสามคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎและ
จะเอาเสียงคนส่วนน้อยมาทำลายกฎของคนส่วนมากได้ยังไง
พอถามว่าเขาจะไปร้องบิ๊กโจ๊กกำนันยิ้มเลยหัวเราะด้วยนะฮะ
เอาละครับเดี๋ยวเรื่องนี้รอการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ชาวบ้านก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อย
ในขณะเดียวกันก็เดี๋ยวรอติดตามว่าท่าทีแต่ละหน่วยงานเนี่ย
หลังจากที่รู้ข่าวอันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรานำเสนอแล้วนะ
จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ